ประเด็นที่ว่ารถบรรทุกเนี่ยขับแช่ขวาไปกีดขวางกับรถที่มีผู้ป่วย
แล้วก็จะนำส่งโรงพยาบาลก็เป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางเลย
ใช่ไหมคะคุณนัทพงศ์เนี่ยค่ะล่าสุดเนี่ยนะคะก็ปรากฏว่า
ให้ดูภาพหน่อยกันแล้วกันนี่คือข้างในนั้นมีผู้ป่วยฉุกเฉินอยู่นะคะ
แต่ว่ารถบรรทุกคันหน้าเห็นไหมคะก็แช่ขวาอยู่อย่างนั้นไม่ยอมหลบ
เขาก็ไม่สามารถที่จะใช้ความเร็วไม่สามารถจะพาผู้ป่วย

นี่จังหวะนี้รถฉุกเฉินพยายามเบี่ยงขวาให้เห็นแล้วนะว่านี่ฉันตามอยู่ฉันตามอยู่หลบฉันหน่อยหลบฉันหน่อยเนี่ย
แต่ไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยความเร็วเท่าเดิมไม่ได้มีหลบด้วยนะคะ

วันนี้เนี่ยมีความเคลื่อนไหวจากบริษัทรถบรรทุกแล้วนะคะ
แล้วก็แสดงความรับผิดชอบขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คนขับรถเนี่ยเขาว่ายังไงรู้ไหมคะเขาบอกว่า
เขาก็ขอโทษสังคมเขาตอนนั้นเนี่ยขับรถแล้วใส่สมอร์ท็อกคุยงานอยู่

ผมคือพนักงานขับรถที่อยู่ในคลิปดังกล่าว
ก่อนอื่นผมขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ด้วยนะครับ
ในช่วงที่เกิดเหตุผมได้ใช้สมอลทอล์คคุยงานกับหัวหน้างาน
จึงทำให้ไม่ได้ยินเสียงไซเรนของรถฉุกเฉิน
จากเหตุการณ์ครั้งนี้ผมรู้สึกเสียใจ
และกราบขอโทษไปถึงผู้ป่วยที่อยู่ในรถฉุกเฉินของโรงพยาบาล
รวมถึงเจ้าหน้าที่และพนักงานขับรถของโรงพยาบาลคันนี้
ผมขอประทานโทษอีกครั้ง
และผมจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกครับ
นี่ก็คือการแสดงความรับผิดชอบของทางบริษัทรถบรรทุกนะคะ
เอากระเช้าไปพบผอโรงพยาบาลบ้านบึงเพื่อที่จะขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็บอกว่าจะกำชับบุคลากรของตัวเองในการขับรถ

ทางรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลบ้านบึงบอกว่ารถฉุกเฉินเนี่ยไปรับผู้ป่วย
ซึ่งในนั้นเนี่ยเป็นผู้ป่วยที่มีอาการน้ำท่วมปอดถ้าช้านิดเดียวถึงขั้นวิกฤตได้เลยนะคะ
แต่ก็ขอชื่นชมทางบริษัทที่แสดงความรับผิดชอบกับเหตุการณ์นี้นะคะ
ส่วนอีกคันนึงคุณผู้ชมค่ะคันนี้ก็มีการพูดถึงเยอะเหมือนกันอันนี้อีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะ
ไปดูกันหน่อยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ
เห็นไหมคะคุณผู้ชมไปได้นะคะคือถนนก็สองเลนนะคะรถก็รถใหญ่แต่ไซเรนมาแสดงว่าในนั้นเนี่ยกำลังนำผู้ป่วยเพื่อที่จะไปรักษาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ก็เบี่ยงทางแบบนี้ค่ะ
ชะลอและเปิดทางให้รถฉุกเฉินวิ่งไปให้ส่งผู้ป่วยได้ทันเวลานะคะคลิปนี้ก็มีเสียงชื่นชมคนขับรถบรรทุกเป็นจำนวนมากว่าเป็นยักษ์ใหญ่ใจดีมีน้ำใจและเข้าใจสถานการณ์ค่ะเนี่ยค่ะสองเลนก็สามารถเบี่ยงเข้าไหลทางได้เพื่อเปิดทางให้รถพยาบาลนำผู้ป่วยถึงมือหมอให้เร็วที่สุดค่ะ